คดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาทเจ้าปัญหามีอยู่หนึ่งคดีนะครับที่ป้าติ้นได้ฟ้องป้าดาซึ่งเป็นเพื่อนกันว่ายักยอกไปขึ้นเงิน
คดีนี้มีเรื่องของสำนวนคดีที่หลุดมาจากหมวดโค้กที่ถูกพาดพิงนะครับว่าเอาสำนวนคดีมาให้กับป้าติ้นไปฟ้องร้องป้าดา
วันนี้ป้าติ้นออกมาชี้แจงนะครับว่าได้สำนวนคดีมาอย่างไร รวมทั้งมีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะครับในการที่จะฟ้องเอาผิดกับหมวดโค้กไปติดตามจากรายงานครับ
รัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
นำหลักฐานเข้าแจ้งความกับพันธ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่ม

เพื่อดำเนินคดีกับร้อยตำรวจโทสมประสงค์ประสาทรัฐ

รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลประเวศ
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และนางเรวดีหาแก้วหรือป้าติน
ในข้อหารักทรัพย์เอกสารลับทางราชการ
นำไปซึ่งเอกสารลับทางราชการ
และนำเอกสารราชการลับไปเปิดเผย
และพบว่าทั้งคู่ยังมีความสนิทสนมเกินกว่าตำรวจและผู้แจ้งความทั่วไป
โดยหมวดโค้กได้นำหลักฐานไปเบิกความต่อศาล
ในคดีที่ป้าติ้นยื่นฟ้องนางสุดารัตน์น้อยนิดหรือป้าดาฐานยักยอกทรัพย์
ทั้งที่รู้ว่าไม่มีพยาหลักฐาน
และคณะกรรมการรับผิดชอบคดีของกองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งไม่ฟ้อง
แต่กลับใช้ตำแหน่งยืนยันว่าป้าติ้นถูกลอตเตอรี่จริง
จนสารประทับรับฟ้องทำให้ป้าดาถูกคุมขังสามวัน
โดยก่อนหน้านี้ป้าดาและนางจรูนหรือป้าติ้ว
แต่ถูกคมขู่ทางโทรศัพท์
ทราบข้อมูลว่ามีการมอบเอกสารให้จริง

บอกทางเรวดีตลอดเวลา

เนื่องจากว่าเขาถูกคุกคามอย่างหนักตอนนี้

ไปคุกคามที่บ้านเพื่อจะยึดโทรศัพท์มือถือ
ฟากนางเรวดีหรือป้าติ้นยืนยันหนักแน่น
ไม่กลัวที่นายอัจฉริยะแจ้งความดำเนินคดี

เป็นเอกสารที่มีผลกระทบกับคดีของตัวเธอ

แอบนำมาจากโต๊ะทำงานของหมวดโค้ก

มาจากผู้หมวดเขาเอาวางไว้บนโต๊ะใช่ไหม

ที่ว่าจะเอาไปมอบให้กองปราบอะ

ครับ แล้วจากการให้ปากคำของร้อยเวร

แล้วป้าเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองคือว่าป้าเซ็นชื่อไว้เนี่ย
มันจะไม่มียังไงป้าก็เลยบอกหยิบสำนวนมาเขาเลยออกไป
เขาออกไปคดีรถชนหรืออะไรนี่แหละเขาออกไปสามสี่ชั่วโมงอะ
อืมป้าก็มีโอกาสช่วงที่ป้านั่งอยู่สามสี่ชั่วโมงเนี่ยอ่า
เอาเอกสารนั้นไปถ่ายเอกสารมา คือป้าหมายความว่าป้าหยิบออกมาเลยเหรอฮะ
ใช่ป้าหยิบออกมาป้าก็ยอมรับว่าป้าหยิบออกมาจริง
อย่างนี้มันก็เป็นการเพราะว่าป้าเปิดอันนี้มันเป็นทรัพย์คือเอกสารมัน
ป้าก็ยอมเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่ป้าจะต้องใช้ต่อสู้คดี
แล้วข้างในในในในหลักฐานนั้นมันเห็นลายเซ็นป้าอยู่
พร้อมปฏิเสธความสัมพันธ์ระหว่างตัวเธอกับหมวดโค้ก
ว่าไม่ได้มีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษ
และการที่ไปรับประทานอาหารนั้น
อัจฉริยะเป็นคนบอกให้ชวนหมวดโค้ก
และนายอัจฉริยะเองที่เป็นคนจ่ายค่าอาหารมื้อนั้นด้วย
คุณอัจฉริยะไหนเป็นคนบอกให้ป้าเชิญหมวดโค้ไปกินข้าวด้วย

เขาบอกกินเกือบทุกสัปดาห์นี่จริงไหม ไม่มี

เหรอ ไม่มีหรอก
นางเรวดียังยืนยันว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยไปรอหมดโค้กหลังเลิกงาน

ตามที่นายอัจฉริยะกล่าวหา

เคยทำคดีให้ตัวเธอจนไว้ใจ

อาจริยะกลับนำหลักฐานที่เธอมอบให้
มาทำร้ายเธอในที่สุด